เดี๋ยวไทยรัฐทีวีข่าวเช้าหัวเขียวจะไล่เรียงเหตุการณ์นี้
ตั้งแต่เกิดเหตุจนกระทั่งวินาทีล่าสุดณตอนนี้เลยนะครับ
ปมเงิน สามพัน บาทนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพ่อตายังมีปืนลูกซอง
ยังมีจุดสามแปดติดตัวอยู่
เมื่อวานนี้มีการเจรจากันตลอดทั้งวันนะครับ
จนตำรวจบอกว่าตัดไฟซะตัดไฟที่บ้านนะครับ
เพื่อกดดันนะฮะพ่อตาคนนี้
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ต้องหยุดเจรจาไปก่อนครับ
แต่ลุงไม่ต้องเอาปืนเปินอะไรออกมาเราคุยกัน เนาะลุงเนาะ มามามอบตัวนะทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นลุงเนาะ ปัญหามันเกิดแล้วเราก็ต้องแก้ นะครับ
เรามาแก้กันด้วย สันติ นะครับคำว่ารัก
ไม่ยากเท่าไหร่ ใครใครก็พูดกันได้ ขอเชื่อใจ
ทำทุกวิถีทาง ตำรวจที่ร้องเพลงกล่อมเนี่ย
น่าจะรุ่นผมอะเพราะร้องเพลงบิลลี่โอแกน นะฮะ ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
นำกำลังปิดล้อมแล้วก็ใช้ทุกวิถีทางเกลี้ยกล่อม
นายเทียบช่วงโชธอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
เป็นพ่อตาที่ยิงในบันลังไกลญาติอายุสี่สิบสองปี
เป็นลูกเขยเสียชีวิตที่ใต้ถุนบ้านหลังนี้นี่แหละครับ
ซึ่งเป็นบ้านของในเทียบ พูดจาดีหวานล้อม
ทั้งขู่ทั้งปลอบทั้งร้องเพลง

อย่างที่ที่ฟังไปเมื่อสักครู่
แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา
ในช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจตัดไฟครับ
แล้วก็ปาแก๊สน้ำตาเนี่ยใส่ในเทียบนะฮะ
แต่ก็ยังไม่ยอมมอบตัว
จากการสังเกตของตำรวจในเทียบที่ผมบอกว่า

แล้วที่มันสำคัญตรงไหนคือแกเครียด
เครียดหนักเดินวนเวียนอยู่ในบ้านค่ะ
แล้วก็พกปืนลูกซองยาวและปืนสั้นขนาดจุดสามแปด
ติดตัวไว้ตลอดเวลามันน่ากลัวตรงนี้
ท่ามกลางกำลังนะครับที่ปิดล้อมบริเวณรอบบ้านอย่างแน่นหนา
โดยนายเทียบเนี่ยตะโกนต่อว่าตำรวจว่าตัดไฟทำไม
นะฮะหุงข้าวกินไม่ได้ เหตุการณ์สืบเนื่องจากเมื่อสามทุ่มของวันที่แปดธันวาคมครับ
เทียบยิงนายบัลลังลูกเขยเสียชีวิตด้วยเรื่องเงิน โดยนายเทียบเนี่ย
เปิดกล่องเก็บเงินนะครับเอามานับปรากฏว่าเงินหายไป สามพัน บาท
จากที่มีอยู่ เจ็ดพัน บาท ในเทียบพ่อตาจะไปถามลูกเขยว่า
เองเอาเงินไปหรือเปล่านายบัลลังตอบสวนกลับมาเลยบอกว่า
ไม่ได้เอาไป จากนั้นทั้งคู่ก็โต้เถียงกันอย่างรุนแรงครับ
ด้วยความโมโหในเทียบคว้าปืนยิงลูกเขยตายเลยครับ อืม
นายประทีบช่วงโชธคนนี้น่ะเป็นใครคนนี้ลูกชายคนเล็กของในเทียบ
เล่าบอกว่าเขาเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมพ่อนะ
เห็นชัดเลยว่าพ่อเครียดมาก พ่อไม่ไว้ใจใครเลยตอนนี้ ค่ะ
แม้กระทั่งตัวเขาที่เป็นลูกชาย พ่อพยายามไล่เขาออกไป
แล้วให้ตำรวจกลับไปซะแล้วบอกต่อไฟให้ด้วยจะหุงข้าวกิน
เมื่อได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำตาซึมเลยห่วงพ่อแล้ว
เพราะอายุก็มากนะฮะและยังเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีก
ส่วนสาเหตุนี่ลูกชายเล่านะบอกว่าพ่อเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมา
ลูกเขยขโมยเงินไปหลายครั้งแล้ว
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีเงินอยู่ เจ็ดพัน ที่พ่อเก็บไว้
ตั้งใจจะเอาไว้จ่ายค่าเทอมให้หลานสาวอายุสิบแปดปี
ก็เลยทำให้โกรธหนักฮะ เขาเข้าใจว่าพี่เขยเป็นคนลักไป มีการทวงกันก่อนหรือว่ายิงเลย ผมก็ไม่ทราบนะตอนนั้น คงจะมี
เขาคงถามว่าเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละเพราะเงินมันเจ็ดพัน

แต่มันมีแบงค์ร้อยมาแทนแบงค์พันสามใบ

เหมือนเขาแบบว่าเก็บกฎไว้นานไง
เรามีโอกาสคุยกับลูกชายของตาเทียบ
แกก็ยืนยันบอกว่าพ่อไม่มีทางที่จะฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน
เพราะว่าพ่อรักศักดิ์ศรีถ้าต้องตายก็ต้องตายอย่างเสือ

พ่อเคยได้โล่ชาวนากระดูกเหล็ก

พ่อเนี่ยเคยยิงโจรที่มาล้อมปล้นบ้าน
ครั้งนั้นยิงโจรตายไปเกือบสิบศพ
เรื่องวีรกรรมยิงสู้โจรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี้เนี่ยนะคะ
น้องชายของตาเทียบก็คือคุณตาสำรานช่วงโชธอายุเจ็ดสิบสองปี
น้องชายของตาเทียบเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์บอกว่า
ตอนนั้นพี่ชายยังหนุ่มยังแน่นมีปืนลูกซองเป็นปืนประจำกาย
ล้อมบ้านยิงใส่พี่ชายแต่พี่ชายเนี่ยใจสู้
ยิงสู้โจรกลับไปโจรตาย เจ็ดถึงแปด ศพค่ะ
นิสัยใจคอพี่ชายเป็นคนใจนักเลงไม่ยอมคนไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยนะคะคุณตาสำรานบอกว่าอยากให้พี่ชายเนี่ยมอบตัว
หนักจะได้กลายเป็นเบาส่วนถ้าเกิดว่าพี่ชายเนี่ยยิงต่อสู้กับตำรวจ
ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วล่ะค่ะว่าจะตัดสินใจไปอย่างไร
ถ้าเกิดว่าต้องมีการวิสามันฆาตกรรมก็คงต้องทำใจนะคะ

ทีนี้เขาก็หมอก็ยิงป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ

ก็จนตำรวจเขาให้โล่ให้อะไรนะปืนเปิด
เพราะฉะนั้นไอ้ปืนที่แกมีอยู่เนี่ยแกได้มายังไง
เขาก็ซื้อตั้งก็เป็นนุ่ม
ส่วนญาติญาติเนี่ยบอกว่าก็สงสารทุกฝ่ายนะคะ
สงสารหลานที่ไม่รู้ว่ามีการขโมยเงินกันจริงหรือเปล่า
หลานหมายถึงลูกเขยของคุณตาเทียบเนี่ยนะคะ
แต่ตาเทียบยิงคนตายก็ถือว่าผิดนะเพราะว่าผิดก็ต้องว่าไปตามผิด

ตอนนี้ตาเทียบเนี่ยแกไม่ไว้ใจใครเลย
เมื่อคืนเนี่ยขนาดแมวนะแมวไปเกาะข้างรั้วแกยังยิงใส่แมวอะ
ตำรวจก็เลยทำได้เพียงปิดล้อมรอให้ตะเทียบเนี่ย
หมดแรงไปเองอ่อนแรงไปเองนะคะ
ญาติบอกว่าสงสารอยากให้ตาเทียบเนี่ยมอบตัว
เพราะอยู่ในบ้านเนี่ยก็ไม่มีข้าวกินเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาตัดไฟใช่ไหมคะ
ประเด็นที่บอกว่าผู้ตายติดยาชอบขโมยเงินไปเสพยานั้น
ญาติญาติบอกไม่รู้เหมือนกันแต่เท่าที่เคยเห็นเนี่ยผู้ตายเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
ส่วนศพของผู้ตายก็คือนายบัลลังค่ะ
ญาติได้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมตำรวจยังคงเจรจาเกลี้ยกล่อมตาเทียบ
แต่ก็ไม่มีการตอบรับแต่อย่างใดนะคะมีเพียงช่วงสักประมาณสามทุ่ม
เทียบแกตอบกลับมาหาเจ้าหน้าที่บอกว่ากลับไปเถอะเนี่ย
ประโยคนี้ประโยคเดียวเลยนะคะ นอกจากนั้นก็ความเคลื่อนไหวของตาเทียบเนี่ยคือ
ยื่นปากกระบอกปืนลูกซองอาวุธประจำกายของแกออกมาทางประตูหน้าต่าง
แล้วก็แกว่งไปแกว่งมาค่ะส่วนญาติญาติเนี่ยก็เดินทางมาที่บ้านหลังดังกล่าวนะคะ
ด้วยความเป็นห่วงเพราะตะเทียบเองก็อายุมากแล้วอายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
มีโรคประจำตัวด้วยแต่ตาเทียบเองก็ไม่ยอมคุยกับใครนะคะ
แต่ลูกชายก็ไม่คุยไม่ยอมรับประทานอาหารน้ำดื่มที่เอามาจากภายนอก
ว่าตาเทียบอาจจะใช้อาหารน้ำดื่มที่มีอยู่ภายในบ้านประทังชีวิต
เมื่อช่วงดึกเจ้าหน้าที่ก็ได้พักการเจรจาลงชั่วคราว ครับ
แต่ยังคงวางกำลังเฝ้าปิดล้อมอยู่ที่บ้านหลังนี้ อืมอะขณะที่เราอ่านข่าวอยู่เดี๋ยวคุณผู้ชมล่าสุดเลยเช้าวันนี้ทีมข่าวของ
เราเองก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บ้านของตาเทียบ เออเฝ้าฮะความเคลื่อนไหวคือจริงๆแล้วส่งลูกชายเข้าไปเจรจากับในเทียบนะแต่ว่าก็ไม่มีสัญญาณตอบอะไรกลับมาไปฟังเสียง อะเฝ้าอยู่ไม่ได้นอนเลยนะ
ช่วงนี้หน่อยนะฮะระหว่างลูกชายกับตาเทียบฮะ
พ่อ พ่อ พ่อ

พ่อ ผมเป็นห่วงพ่อนะ
ก็นะอะไรนะแสดงกันให้เต็มที่เพื่อเพื่อ ครอบครัวจะได้ดีทุกอย่างจะได้ พ่อครับ
ผมอุตส่าห์มาหาพ่อนะเนี่ย
นี่ฮะเป็นทั้งลูกสาวลูก

เช้ามืดเลยนะก่อนฟ้าสางเนี่ยเข้าไปเรียกพ่อพ่อ
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา
ไม่รู้ว่าในเทียบนั้นได้ยินไหมหรือว่าหลับอยู่หรืออย่างไรก็ยังไม่ทราบนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงปิดล้อมอย่างหนาแน่นแล้วครับ

อย่างที่ทราบดีว่าในเทียบก็มีปืนด้วย
นอกจากนี้ก็เขาบอกว่ากลัว
กลัวว่าตาเทียบจะคิดสั้นแล้วครับ
ตอนนี้รอเวลาที่จะเข้าไปควบคุมตัว
วางแผนในการจับกลุ่มให้ทุกอย่างรอบครอบ
แล้วก็ไม่ให้เกิดการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเลยก่อนฟ้าสางที่ผ่านมานะครับ

ยังไงต้องตามกันต่อนะฮะข่าวนี้ครับ